จังหวัดนครราชศรีมาหรือโคราชเป็นพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียง
เหนือที่มีวัฒนธรรมการกินอาหารของคนในพื้นที่นี้
หรือที่เรียกว่าคนโคราชจะไม่ใช่วัฒนธรรมอาหารอีสาน
อย่างชัดเจนเพราะยังมีความคล้ายคลึงกับวัฒนธรรมการกินของภาคกลาง
เช่นการกินข้าวเจ้า แต่ขณะเดียวกันก็จะมีความแตกต่างกัน
ในรายละเอียดของการปรุงการเพิ่มรสชาติเช่น
ส่วนประกอบในอาหารที่จะต้องมีปลาย่างป่น
เป็นเครื่องปรุงรสประกอบอาหารที่สำคัญอย่างหนึ่ง
ในวัฒนธรรมการกินของคนโคราช
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน